ช่วงนี้ก็ต้องเตือนกันเรื่องของการเดินทางนะครับ
โดยเฉพาะเดินทางข้ามจังหวัดเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวนะ
ดังนั้นมาดูเรื่องของอุบัติเหตุหน่อยนะครับ
เกิดอุบัติเหตุที่นครปฐมจนทำให้คนขับบิ๊กไบท์เสียชีวิตนะครับ
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าบริมทาง
บริเวณโค้งป่าไม้ถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพ
ก็เลยรุดเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พร้อมกับมูลิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
พบนายระพีพัฒน์ชัยเดชหรือว่าโจ้อายุ ยี่สิบห้า ปี

หมดสติได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนจะไปเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรที่เกาะกลางถนน

สภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน
ล้อหน้าหลุดเครื่องยนต์แตกนะครับ
ริมถนนพบว่าเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
ก็ถูกรถบิ๊กไบท์ชนเสียหาย
แล้วก็มีชิ้นส่วนของรถบิ๊กไบท์กระจัดกระจายอยู่ไปทั่วเลยนะครับ

ขี่รถมาจากตัวเมืองนครปฐม
ข้ามจังหวัดครับจะกลับบ้านที่นนทบุรี
ซึ่งคาดว่าน่าจะขับขี่มาด้วยความเร็วสูง
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถเสียหลักหลุดโค้งนะครับพุ่งไปอัดกับเสาไฟฟ้า
ริมทางจนกระทั่งทั้งรถทั้งคนกระเด็นไปคนละทิศละทางนะฮะ
โดยตำรวจจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มอบศพให้มูลที่ส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชด้วยนะครับ
โดยนายโจ้ผู้ตายเป็นนักดนตรีเป็นมือกลองนะฮะเล่นตามสารบันเทิง
รวมไปถึงเป็นมือกลองตามวงสตริงหลายแห่งหลายวงนะฮะ
แล้วก็ยังมีคลิปจากการไปเล่นคอนเสิร์ต
แล้วก็การสอนตีกลองช่องยูทูปของตัวเขาเองด้วย
ในวงการถือว่าเป็นมือกลองฝีมือดีอีกคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็เป็นที่รักของเพื่อนนักดนตรี
อกจากนี้ยังมีนามสกุลเหมือนกับดาราสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชด้วยนะฮะ
ทีนี้คนได้รับทราบข่าวก็ไปแสดงความเสียอกเสียใจ
ในช่องทางผ่านโลกโซเชียลที่คุณโจ้เนี่ยเขาได้มีการโพสต์อะไรกันไว้นะฮะ